เราให้ดูบรรยากาศเรื่องของการเล่นน้ำสาดน้ำไปเยอะแล้ว
เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศการเล่นสงกรานแบบตามขนบธรรมเนียมประเพณี
แบบที่เชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่เคยเห็น
ไม่รู้ว่าเขามีประเพณีแบบนี้ด้วยในแต่ละพื้นที่

เริ่มแรกจะพาไปที่วัดปากบางอำเภอเสาให้จังหวัดสระบุรีค่ะ
เขามีการจัดให้ส่งน้ำพระแล้วก็มหาธาตุเจดี

ปูชนียสถานสำคัญของบ้านปากบาง
รอบมหาธาตุเจดีเนี่ยจะมีการจำลองพระมหาธาตุ
จากสถานที่ต่างมาไว้โดยรอบ

โดยน้ำที่ใช้ส่งน้ำมหาธาตุเจดีและส่งน้ำพระนี่นะ

ตักมาจากบ่อแก้วหรือว่าคลองวัดปากบาง
แล้วต้องเอาใส่ถังน้ำแล้วนี่เลย
ต้องให้สาวงามหาบมาใส่โอ่งน้ำเพื่อให้ชาว
ที่นี่มีการจัดงานประเพณีแห่พระด้วยเกวียน
ก็จะนิมนต์พระสงฆ์นั่งบนเกวียนเลยแบบนี้ค่ะ

ไปตามถนนสายกำแพงเพชรลานกระบือพิศนุโลก
ให้ประชาชนสองข้างทางได้ส่งน้ำพระตามประเพณี
พระก็พรมน้ำมนต์ให้ประชาชนไปตลอดทางด้วยเหมือนกันนะคะ

มีหลักฐานว่าเขาทำสืบทอดกันมาไม่ต่ำกว่าสามร้อยปีแล้วนะ
แล้วก็เหลือที่วัดแก้วสุริฉายที่อำเภอลานกระบือที่เนี่ย

เพราะฉะนั้นปีหน้าสงกรานถ้าใครอยากจะมาดูอะไรสืบทอดประเพณีแบบนี้

ต่อกันที่วัดใต้โพค้ำในอำเภอเมืองจังหวัดกาลสินค่ะ
นำพระพุทธรูปไม้แก่สลักอายุสองร้อยยี่สิบเอ็ดปี

เมื่อวานคนละเลขกันเนอะ สองสาม สองสามสองสาม

เขานำพระพุทธรูปไม้แกะสลักอายุ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ปีออกให้ประชาชนส่งน้ำเพื่อความเป็นสิริมงคล
ส่งท้ายเทศกาลสงกรานนะคะ
พระพุทธรูปไม้องค์นี้เนี่ยมีมาตั้งแต่การสร้างวัดปีพศ
ซึ่งหลังจากส่งน้ำแล้วก็จะมีการแห่พระพุทธรูปรอบโบสถ์สามรอบ
เจริญชัยมงคลคาถาแล้วก็นำกลับไปประดิษฐานในศาลาการประเรียนตามเดิมค่ะ
ส่วนที่วัดแม่สายอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา มีพิธีกรรมดำหัวใส่สตวงเคยได้ยินไหมคุณ?

มันเป็นพิธีของชาวล้านนาที่เขาสืบทอดกันมาแต่โบราณนะคะ

คือชาวบ้านเนี่ยเขาจะร่วมกันตกแต่งสตวงสตวงที่ว่าคือกระทงใบตองค่ะ
ก็จะจัดเครื่องเส้นไหว้เครื่องบัตรพลีแล้วก็มีดินปั้นรูปสัตว์แล้วก็คนเนี่ย

แล้วก็เสร็จพิธีสวดส่งเคราะห์เรียบร้อยแล้วก็จะนำสตวงหรือกระทงใบตองนี้วางเอาไว้ทั้งหมดสี่ทิศ
ให้ผู้ร่วมพิธีนำน้ำขมิ้นส้มปล่อยมาประพรมศีรษะรดลงใส่สตวงให้ครบเก้าสตวง
เป็นการส่งเคราะห์ของตัวเองลงในสตวงแล้วก็จะได้ปัดเป่าเคราะห์ร้ายออกไปตลอดทั้งปี

แล้วก็ให้น้ำจากหัวมันลงไปในสตวงเขา
ไม่เคยเห็นนะนี่เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลย ครับ
อีกที่หนึ่งค่ะสำนักสงฆ์บ้านบ้านยะพออำเภอพบพระจังหวัดตาก
ชาวกะเหลี่ยงปากาเกยอก็ร่วมกันรดน้ำดำหัวผู้เท่าผู้แก่ชาวกะเหลี่ยง
ทุกคนนี่ดูสิแต่งกายเป็นชุดชนเผ่าอะเออน่ารัก
เป็นเสื้อผ้าชาวกะเหลี่ยงสวยงามเลยนะคะ
ร่วมงานเอาช้างในหมู่บ้านมาห้าเชือกร่วมพิธีด้วย
ช้างก็แสนรู้ฝึกมาดีพ่นน้ำแล้วก็รวมเต้นยักย้ายสายสะโพกร่วมกับชาวบ้าน

ช้างก็ได้คลายร้อนไปด้วยแถมได้ร่วมพิธีสงกรานไปด้วยนะจ๊ะ
นี่เห็นไหม สาดน้ำช้างก็เล่นน้ำสาดน้ำใส่กับคนนะคะ
ปิดท้ายกันที่สงกรานถนนข้าวหมูแดงโอ้ฟังแล้วหิวเลยอะ
อยู่ที่ถนนต้นสนในเขตเทศบาลนครปฐมค่ะ
เมื่อวานนี้วันสุดท้ายก็มีนักท่องเที่ยวเป็นหมื่นเลยนะคะ
ที่มาร่วมเล่นน้ำสงกรานอย่างสนุกสนาน
เขาเปิดให้เล่นเป็นเส้นทางยาวกว่า สอง กิโลเมตร
ติดตั้งอุโมงน้ำโปรยปลายให้ตลอดสาย
โดยบรรเทาสาธารณภัยก็บรรทุกน้ำมาเต็มรถดับเพลิงเลย

งานนี้เนี่ยก็เริ่มต้นกันตั้งแต่ช่วงสาย

ขนมข้าวหมูแดง